ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับอ่า
ตูนนี่เป็นพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนใต้นะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวมากกว่า

ยิงใส่ร้านค้าที่เป็นร้านขายของชำแล้วก็ของเบตเตอร์เล็บบริเวณสามแยกที่หมู่หนึ่ง
ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่เกลื่อนถนนประมาณยี่สิบปลอกนะครับ
ร้านขายของชำที่ถูกยิงเนี่ย มีนายอดิศักดิ์รังสรรค์อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของนะฮะ
บริเวณข้างบ้านมีรอยกระสุนสิบสามนัดกระสุนถูกถังน้ำมันหน้าบ้านไปอีกสองนัด
นอกจากนี้ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับแถวสามแยกแประหมู่หนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านของนายสุภาชัยรังสรรค์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นลูกชายของนายอดีศักดิ์
ร้านขายของชำที่ถูกยิงเมื่อสักครู่นี้
ร้านนี้เป็นร้านแต่งรถจักรยานยนต์
มีกระสุนถูกยิงเข้าใส่รถกระบะ กระจกด้านข้างแตกและร้าวแบบนี้ครับ
แล้วก็ยังมีบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามทับสองอันนี้เป็นร้านขายของเบตเตอร์เล็ต
ของนายศักตะวันสันเกาะอายุสี่สิบแปดปีที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้าง
ก็ถูกกระสุนปืนยิงเข้าใส่แปดนัด
เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็เก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้แล้วนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภูมิสิทธิ์นาวังภูมิกับการสพท่าแพรจังหวัดสตูน
บอกว่าจากการตรวจสอบพื้นที่และการสอบสวนในเบื้องต้น
เหตุการณ์นี้คนร้ายไม่ได้มุ่งสังหารที่ตัวบุคคล
แต่ว่ามากราดยิงใส่ร้านนะแล้วก็บ้านนะครับ

เบื้องต้นพุ่งประเด็นไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ตอนนี้ก็พอจะได้เบาะแสของคนร้ายแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้
ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง เป็นความขัดแย้งส่วนตัว